เอามาดูอีกหนึ่งเรื่องนะคะเป็นคลิปที่หลายคนแบบดูแล้วรอดได้อย่างไร
เป็นคลิปอุบัติเหตุรถตู้คอนเทนเนอร์หัวสีแดงเลยนะ
พุ่งมาทางโค้งจากนั้นเขาก็พลิกนะคะ
พอพลิกแล้วก็ไปทับรถยนต์สีขาวฟอร์จูเนอร์ที่วิ่งสวนทางกันมาพอดีแบบนี้

หล่นไปทับฟอร์จูเนอร์ใช้คำว่าเละเลย

สื่อสังคมออนไลน์ตั้งคำถามว่า

ห้อยพระอะไรคะ รอดได้ยังไง รอดได้ยังไง
อ่าเขามีวิธีนะคะแต่ว่าเดี๋ยวจะกลับมาบอกนะคะ
ส่วนอาการล่าสุดของคนขับฟอร์จูเนอร์
ก็คืออาการก็ออกปลอดภัยแล้วนะคะ
ซึ่งทางตำรวจเองตอนนี้ก็เตรียมที่จะเรียกผู้เกี่ยวข้องมาไกลเกลี่ยนะคะ
ร้อยตำรวจเอกวัชรพงศ์ศรีขนรองสารวัตรสอบสวน
สถานีตำรวจนครบานจรเข้น้อย
เรียกนางละมูลอยู่ญาติมากอายุสามสิบเก้าปี
เป็นภรรยาของคนขับรถฟอร์จูเนอร์
ซึ่งเกิดอุบัติเหตุตามคลิปที่คุณผู้ชมเห็น
เข้ามาพูดคุยพร้อมตัวแทนประกันภัยจากทั้งสองฝ่าย

เข้ามาพูดคุยเจรจาค่าเสียหายกัน
ร้อยตำรวจเอกวัชรพลระบุว่า
จากการตรวจปัสสาวะนายนรงวงเพ็ญอายุ สามสิบสาม ปี
คนขับรถคอนเทนเนอร์เนี่ยนะคะ
เบื้องต้นพบว่ามีปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกาย สี่สิบเก้า มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์

ไม่เกินตามที่กฎหมายกำหนดไว้ก็คือ ห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
เจ้าตัวสารภาพว่าก่อนเกิดเหตุดื่มเบียร์ไปจริง

ทีนี้ก็นอนน้อยคืนนั้นดื่มมาไงก็เลยนอนน้อย
ทีนี้ช่วงเกิดเหตุใช้ความเร็วไม่เกิน สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง

แต่ ยอมรับว่าหลับใน
เพราะก่อนหน้านี้พักผ่อนน้อยแล้วก็ดื่มมาด้วยนะคะ
เมื่อขับรถไปถึงจุดเกิดเหตุเป็นโค้งหักศอกพอดี
เขาก็อ้างนะอ้างบอกว่ามีรถจักรยานยนต์มาเบียดแซงซ้าย
ก็เลยหักหลบออกขวา
แต่ทีนี้รถคอนเทนเนอร์มันมีน้ำหนักมาก
ก็เลยเสียหลักพลิกคว่ำไปทับรถฟอร์จูเนอร์นะคะ
แต่ทีนี้เจ้าหน้าที่เขาก็ไปดูกล้องวงจรปิดตรงนี้นะคะ
ตรวจสอบแล้วตำรวจบอกว่าไม่พบรถจักรยานยนต์อยู่ด้านหน้า
พบเพียงรถจักรยานยนต์หน้ารถผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ
ก็คือรถตู้ขออภัยรถฟอร์จูเนอร์

ไม่ได้มีความเสี่ยงอยู่ด้านหน้ารถสีขาว

ไม่ได้มีความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดอุบัติเหตุ

ทีนี้ตำรวจนะคะเบื้องต้นก็แจ้งข้อกล่าวหา
คนขับก็คือคนขับรถตู้

ขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ

คนขับรถซึ่งรอดชีวิต

เขาเล่านาทีที่เห็นตู้คอนเทนเนอร์

ก็เลยเบี่ยงตัวเข้าไปบริเวณตรงกลาง
ระหว่างเบาะคนขับกับเบาะข้างคนขับ

จากนั้นบีบแตรขอความช่วยเหลือ

ที่อยู่ของพันรยากับเจ้าหน้าที่

ว่าตัวเขาประสบอุบัติเหตุ
ล่าสุดมีรายงานถึงอาการ

แต่ว่ายังคงต้องรักษาตัวอยู่ที่ห้องพักฟื้น

ด้านตัวแทนบริษัทคู่กรณีบอกว่า

แล้วก็จะเอาไปชี้แจงกับเจ้าของบริษัท
เพราะตอนนี้ไปทำงานที่ต่างจังหวัดค่ะ

แม้ว่าคนขับคนขับรถตู้คอนเทนเนอร์เนี่ย
ไม่ได้มีความผิดตามพรบจราจรทางบก
คือปริมาณแอลกอฮอลไม่เกิน ห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะคะ
แต่ว่าก็มีความผิดตามพรบขนส่ง

ถึงแม้ว่าจะไม่เกิน ห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์

และมีปริมาณแอลกอฮอลในร่างกาย